คุณผู้ชมคะทีนี้มาขยบดูประเด็นระดับโลกกันบ้างค่ะ
กำลังพูดถึงสงครามนะคะรัสเซียยูเครนนั่นเอง

แล้วหลังจากนี้มันจะส่งผลกระทบกับภาพรวมของเศรษฐกิจไทย

เดี๋ยววันนี้ต้องฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยตอนนี้อาจารย์รออยู่แล้วนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
โลกยุคก่อนเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มเข้าสู่วงการสื่อใหม่
เราเรียนรู้กันว่า ข่าวใกล้ตัวจะสำคัญกว่าข่าวที่ไกลตัว
อะไรที่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวสื่อจะให้ความสำคัญมาก
มากกว่าข่าวที่เกิดไกลตัว อันนั้นโลกยุคเก่านะ
แต่ว่าโลกยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่แล้ว
ยุคใหม่เนี่ยเขาบอกว่าโลกทั้งโลกมันยึดโยงกันหมด
เรื่องที่เคยได้คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวมันก็กลายเป็นเรื่องใกล้ตัว
มันใกล้ตัวเพราะว่ามันส่งผลกระทบมาถึงเรา
เมื่อส่งผลกระทบมาถึงเรา เราก็ต้องให้ความสำคัญ
ให้ความสนใจติดตามความคืบหน้าความเป็นไป
ถึงไม่รู้รายละเอียดมาก แต่ก็ควรรู้ในระดับที่ว่า
พอไม่ตกข่าว พอที่จะตามข่าวทัน
ผมกำลังพูดเรื่องรัสเซียกับยูเครนครับ ที่กำลังเป็นเรื่องร้อน
เป็นข่าวใหญ่อยู่ยามนี้ สิ่งที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้าง
เราควรจะรู้ว่า ถ้าการรบ กันจริงและรบกันยืดเยื้อนานไปกว่านี้
ประเทศไทยเราถึงแม้จะอยู่ไกลมาก เราจะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
หนึ่ง ผู้ผลิตสินค้าที่เคยส่งสินค้าออกไปรัสเซีย
มีปัญหาแน่ครับ เพราะจะส่งสินค้าไปไม่ได้
เส้นทางการส่งสินค้าจะถูกปิด เพราะว่าถูกบอยคอร์ด
โรงงานผลิตที่เคยผลิตได้จำนวนเท่านั้นเท่านี้
ก็จะผลิตสินค้าเหล่านั้นลดลงเพราะยอดสั่งลดลง
เมื่อผลผลิตสินค้าน้อยลงลดลง มันก็จะมีผลกระทบต่อลูกจ้าง
ผู้ใช้แรงงานตามมา เราเนี่ยเจอโควิดมาสองปีก็แย่
เจอเรื่องนี้ซ้ำเข้าไปอีก อาการมันจะหนักขึ้น
กับเรื่องของการส่งออกสินค้าบางประเภทบางตัว
สอง ผลกระทบต่อราคาน้ำมันราคาพลังงาน

ครับว่าประเทศไทยเนี่ยนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมาจากรัสเซีย
เมื่อรัสเซียถูกปิดล้อมส่งออกน้ำมันส่งออกก๊าซไม่ได้
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราที่เป็นประเทศลูกค้าเขา คำตอบก็คือว่า
เราคงจะต้องซื้อน้ำมันและก๊าซแพงขึ้นแน่นอน ทีนี้พอราคาน้ำมันราคาก๊าซแพงขึ้น
สินค้าและค่าครองชีพทั้งหลาย มันก็จะกระทบต่อค่าครองชีพเป็นเงาตามตัวขึ้นมาทันที
ในอดีตเขาถึงบอกว่า เออเวลาเกิดสงครามทีไรเนี่ย
มันจะเกิดสภาวะข้าวยากหมากแพงตามมา ถึงจะไม่กระทบ
ต่อประชาชนโดยตรง แต่ว่าหนีไม่พ้นที่รัฐบาลจะต้องหาเงิน
ไปอุ้มราคาน้ำมัน ไปพยุงราคาแก๊สไว้
แล้วก็จะต้องอุดหนุนค่าครองชีพประชาชนต่อไปอีก รัฐบาลยิ่งเจอปัญหาเรื่องการเงินการทอง
หนักเข้าไปอีกอันนี้ผลกระทบที่จะตามมา
ข้อที่สองข้อที่สาม
กระทบต่อการท่องเที่ยวครับ อย่าลืมนะฮะว่าช่วงหลังหลังเนี่ย
ลูกค้าของประเทศไทยโดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ ที่มาเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยา
ลูกค้ารายใหญ่ของเราคือลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวจากรัสเซียครับ
มีตัวเลขโชว์เลยว่านับตั้งแต่ไทย
เปิดประตูรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ผ่านมา มีชาวรัสเซียเดินทางเข้ามาประเทศไทยแล้ว
กว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน ถ้าเจาะลงไปอีกช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วกว่าสองหมื่นคน
การท่องเที่ยวหรือททท เขาจึงตั้งเป้าว่าปีนี้แหละ
จะมีชาวรัสเซียไหลเข้ามาประเทศไทยประมาณห้าแสนถึงเจ็ดแสนคน
นี่ที่เขาคาดคณีนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะ
เอาล่ะทีนี้ถ้ารัสเซียถูกบอยคอร์ด ถูกปิดน่านฟ้า
ไม่ให้เครื่องบินรัสเซียบินผ่านประเทศนั้นประเทศนี้ ที่จะมาเมืองไทยเนี่ย
นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียก็ไม่สะดวกที่จะบินมา สุดท้ายก็คงจะต้องยกเลิกการเดินทาง
หรือเข้ามาได้ก็น้อยลง แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ธุรกิจการท่องเที่ยวที่จะเริ่มผงกหัว

กระแทกแรงจากวิกฤตรัสเซียยูเครนคราวนี้ซ้ำเข้าไปอีก
ผมเคยพูดว่าเครื่องยนต์สามตัวที่เดินเครื่องนำรายได้เข้าประเทศเราเนี่ย
มีหนึ่งการส่งสินค้าออกก็ถูกกระทบ การส่งสินค้าออกนี่คือการนำเงินเข้ามาประเทศ
สองเครื่องยนต์ตัวที่สองคือรายได้จากการท่องเที่ยว
ที่นักท่องเที่ยวนำเงินมาใช้จ่าย ให้เงินมันหมุนเวียนในประเทศเรา
แล้วก็สาม เงินจากการที่นักท่องอากาศ ชาวต่างประเทศ เข้ามาลงทุนในบ้านเรา
ในสามตัวนี้ รายได้ที่จะทำให้กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียนกระจายลงไปสู่ประชาชนเร็วที่สุด
ทั่วถึงที่สุดคือรายได้จากการท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเขากระจายไปท่องเที่ยวอำเภอไหนจังหวัดไหนมาก
อำเภอนั้นจังหวัดนั้นก็มีเงินหมุนเวียน ผ่านมือประชาชน คนทำมาค้าขาย
นักท่องเที่ยวไปมาก เจ้าของโรงแรมก็ได้เงินนักท่องเที่ยวไปมากร้านอาหารก็ได้เงิน
ร้านขายของที่ระลึกก็ได้เงิน กิจการรถเช่าเรือเช่าได้เงินหมด
ลูกจ้างคนทำงานก็ได้ทำงานเพิ่มขึ้นเกิดการจ้างงานมากขึ้น ได้กันหมดว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วลองคิดดูว่าถ้านักท่องเที่ยวรัสเซียหายไปจริง มันจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวแน่นอน
นี่คือผลกระทบที่น่ากังวล เอาล่ะทีนี้ มาถึง ช่วงท้ายๆนี้ขอมาอัปเดต สถานการณ์กันหน่อยว่า
มาจนถึงวันนี้ มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเกิดอะไรต่อ ระหว่างรัสเซียกับยูเครน
เรื่องที่หนึ่ง การเจรจาไปไม่รอดไม่เป็นผล
เพราะว่าตัวแทนทั้งสองฝ่าย ตกลงกันไม่ได้
เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็ต้องถอยเอาข้อตกลงเอาข้อเสนอกลับประเทศตัวเอง
เพื่อนำรายละเอียดไปหารือกับรัฐบาลต่อ แล้วก็จะเตรียมการเจรจารอบสองต่อ
ข้อมูลล่าสุดที่เข้ามา เรารู้แต่เพียงว่ายูเครนเนี่ย
ข้อเสนอให้รัสเซียหยุดยิงแล้วให้ถอนทหารทั้งหมดออกจากยูเครน
ถัดมาถ้าเจรจาตกลงกันไม่ได้รัสเซียไม่ยอม
เราก็จะได้เห็นหัวข่าวนี้ตามมาเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ
รัสเซียเคลื่อนทัพเต็มทางหลวง
ขบวนยาวหกสิบสี่กิโลเมตร
มีรถถังเป็นจำนวน
หลายพันคัน นี่ ทางฝ่ายรัสเซีย ทีนี้ทางฝ่ายยูเครน
ยูเครนจะเจออะไรเข้าไปบ้างล่ะครับ ล่าสุดมีหัวข่าวว่าทหารยูเครนดับอื้อ
ฐานทัพถูกถล่ม กระนำยิงเมืองคาคิฟ
ทั้งศาลาว่าการทั้งบ้านเรือนทั้งโรงเรียนเสียหายยับเยินไปหมด ยูเครนแถลงว่า
พลเรือนของเขาเนี่ยพลเรือนนะไม่ใช่ทหารนะ
สังเวยชีวิตไปแล้วกว่าสามร้อยห้าสิบคน ในจำนวนนี้มีเด็กอีกสิบหกคน
แต่ว่าตัวเลขคนตายในสงครามแบบนี้เนี่ย ฟังฟังไว้ก็ต้องกรองเอาไว้หน่อย
บางทีเขาอยากฟ้องชาวโลกเขาก็ไม่พูดความจริงทั้งหมด
หรือพูดความจริงให้มันโอเวอร์ให้มันเกินไว้
นี่คือสถานการณ์ล่าสุด เป็นสถานการณ์ที่หล่อแหลมมาก
ยังไงยังไงก็ปลีกเวลา จากเรื่องตามข่าว
คุณแตงโมมาตามข่าวรัสเซียยูเครนกันบ้างนะครับ เราจะได้รู้ว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไง แล้วก็จะกระทบจะเกี่ยวข้องกับคนไทยยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ